เรากลับมาดูเหตุการณ์อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม
กับเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งเขาติดยาเสพติดก็เสพยาจนคลั่งนะ
เป็นนุ่มนครปฐมสุดท้ายเนี่ยเผาบ้านตัวเองวอด
เขาบอกว่าเขาถูกทำของใส่แล้วก็ท้าให้คุณริวจิตสัมผัสไปพิสูจน์
แต่เขาเผาบ้านไปแล้วคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศฮะ
นี่ฮะก็เป็นภาพของเปลวไฟที่โหมลุกไหม้บ้านชั้นเดียวในหมู่เจ็ดนะฮะ
ตำบลบางแขมอำเภอเมืองนครปฐมท่ามกลางเสียงประชาชนกระหนวุ่นวายของชาวบ้านก็วิ่งหนีฉีดน้ำกันไป
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ใครครับลูกชายของเขาเอง
อันนี้คือแม่เขานะฮะลูกชายเขานี่แหละ
ชาวบ้านก็ช่วยกันจับได้ก็คือนายเฉลิมชัยทิติชัยธรรมโชธอายุสามสิบสามปี
พอจับมาได้ก็อาการยังคงคุ้มครั่งจากการเสพยาบ้านี่คนนี้นะครับ
ส่งเสียงดังเออะโวยวายอารวาสไปทั่วกล่าวหาว่ามีคนทำของใส่
เป็นศัยศาสตร์มนต์ดำต่างต่างนานานะครับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายเฉลิมชัยอยู่ในอาการคุ้มครั่งโวยวาย
แล้วก็ด่าทอคนไปทั่วเนี่ยตอนนักข่าวไปถ่ายก็ยังคงโวยวายอยู่นะครับ
พร้อมกับบ่นว่ามีคนมาทำร้าย คมขู่อีกว่าจะจุดไฟเผาบ้าน
แต่คนได้ยินกลับไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะทำจริง
หลังจากพูดเสร็จนายเฉลิมชัยเข้าไปในบ้านจุดไฟเผาบ้านทันทีเลยครับ
ไฟก็ลุกไหม้ชาวบ้านก็ช่วยกันดับไฟแต่ก็ไม่ทัน

ก็พูดเป็นตุเป็นตะไปนะครับ
ในเวลาต่อมาก็เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายเฉลิมชัย
ก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะแน่นอนก็พบสารเสพติดนะฮะ
ก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
คุณแม่ก็เครียดเลยบ้านก็ถูกเผาลูกก็โดนจับ
ไม่รู้จะทำยังไงจริงแต่ของที่ว่าน่าจะเป็นยาเสพติดในตัว